เมื่อวานนี้ไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอเกี่ยวกับปัญหาที่ภูทับเบิกนะครับ
บรรดาเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าต้องการที่จะให้ยืดเวลาลื้อถอนออกไปหลังฤดูการท่องเที่ยว
แต่ว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับ
เจ้าของรีสอร์ทในพื้นที่ป่าภูทับเบิกจะต้องลื้อถอน
ซึ่งหากไม่ดำเนินการตามประกาศ
ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ สาขาพิษณุโลกในฐานะผู้ที่เป็นผู้ดูแลพื้นที่นี้
ก็ยืนยันนะครับว่าจะเข้าลื้อถอนทันที
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ

สิบเก้า แห่งลุกล้ำปลูกในพื้นที่ป่าภูทับเบิก
อำเภอหลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ

แม้จะเข้าสู่วันที่ห้าของการติดประกาศคำสั่ง

จากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชให้รื้อถอนรีสอร์ท

หากรีสอร์ททั้งนี้ยังไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่

ในฐานะผู้ดูแลพื้นที่ป่าภูทับเบิก
ยืนยันว่าจะเข้าดำเนินการรื้อถอนทันที

ถ้าเจ้าของไม่ลื้อคณะเจ้าหน้าที่ตามคำสั่ง
หรือผู้ช่วยหน้าที่ก็จำเป็นต้องดำเนินการ

ต้องเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการ อำนวยการของศูนย์
ซึ่งท่านผู้ว่าเป็นประธานอำนวยการ
จะยืดหรือไม่ยืดก็ต้องคุยที่ประชุมอีกรอบนะครับ
จับดำเนินคดีส่วนใหญ่เป็นของนายทุนทั้งหมดนะครับ
เพราะถ้าชาวบ้านซึ่งสมัยก่อนที่
เขาแบ่งให้ชาวมงค์อาศัยทำกิน
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินคดีนะครับ

เจ้าหน้าที่ป่าไม้ผิดไปแล้ว สิบสี่ คดี
ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา
และอีกสิบหกคดีหรือคิดเป็นยี่สิบสี่ไร่

ส่วนอีก สิบสี่ คดี รวมพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน

และอีกสองคดีพื้นที่รวมหนึ่งไร่สองงาน
ตารางวาที่ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้าง
จึงไม่ได้ติดป้ายประกาศให้รื้อถอน
ซึ่งหากรวมพื้นที่บุกลุกป่าทั้งหมดแล้ว
รวมเป็น เก้าสิบเจ็ด ไร่ สามงาน แปด ตารางวา หรือ สี่สิบหก คดีของการบุกรุกป่า
รีสอร์ทที่บุกลุกพื้นที่ป่าภูทับเบิกนะครับ
จะถูกทยอยดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
และจะถูกติดป้ายประกาศให้เจ้าของรื้อถอนออกจากพื้นที่ครับ
และหลังจากลื้อถอนแล้วก็จะมีการจัดระเบียบโซนนิ่งใหม่ในพื้นที่นี้ครับ
หลังลื้อถอนรีสอร์ทที่บุกลุกพื้นที่ป่าภูทับเบิกได้ทั้งหมด

ปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหาครอบครอง

ก็จะจัดสรรใช้ประโยชน์พื้นที่ให้ชัดเจน

ยังไงต้องเข้าคณะกรรมการของที่ผู้ว่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับ
แต่ที่ฟังมาคร่าวๆตั้งแต่เริ่มจับกันใหม่ๆที่มีทั้งสี่กระทรวงร่วมกัน
ก็จะมีการแบ่งโซนนิ่ง สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ทำกิน

อาจจะเป็นไปได้ที่ฟังที่ประชุม
เคยพูดถึงนะครับว่าอาจจะให้

ส่วนที่ของชาวบ้านและเจ้าของรีสอร์ทที่ร้องขอ

ต้องรอทางคณะกรรมการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน